คุณผู้ชมช่วงนี้นะในปีนี้เนี่ยคนวงการบันเทิงเราเนี่ย
แต่งงแต่งงานกันไปเยอะเป็นธาตุเมียกันไปก็เยอะนะคะ
แต่คนที่เหงาหัวใจเขาก็ต้องเป็นธาตุแมวกันค่ะ
ระดับพระเอกตัวท็อปวงการเราก็เป็นธาตุแมวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
จะมีใครบ้างเดี๋ยวไล่ให้ฟังเลย
พระเอกรุ่นใหญ่แอนดริวเกร็กสันคู่จิ้นมัมพลอยเชอร์มานเนี่ยนะ
จริงก็ไม่ได้รุ่นใหญ่ขนาดนั้นนะเขายังหล่ออยู่นะ
หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าพี่แอนดริวนะคือธาตุแมวตัวจริงคุณผู้ชม
น้องแมวไว้สองตัวค่ะเป็นแมวไทยวิเชียนมาตาสีฟ้านะจ๊ะ
พี่แอนดริวเนี่ยจะอัดคลิปนะฮะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเล่นมุ้งมิ้ง
ลงไอจีให้สาวได้แอบอิจฉาน้องแมวกันบ่อยเลย
เดี๋ยวดูคลิปนี้นะคะเขาเล่นเอาไว้ในติ๊กต๊อกค่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมหลายคนบอกอยากเกิดเป็นแมวบ้าง
อิจฉาโหดูฟัดขนาดนี้

เป็นธาตุเจ้าแมวเหมียวด้วยกันเจ็ดตัวนะจ๊ะ
หนึ่งในนั้นคือตัวที่เลี้ยงเอาไว้ที่ฮ่องกง
แล้วก็แมวตัวโปรดก็คือชื่อว่าน้องม็อกค่าค่ะ
ในไอจีของเจมมาเนี่ยก็มักจะอัพรูปตัวเองเล่นกับแมวเป็นประจำเลย
แมวมากจนได้เป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ
หน้าตาที่แบบเย็นช้าเย็นชา
แล้วก็อัพคลิปฮาลงไอจีให้แฟนคลับได้ยิ้มหัวเราะกันไม่หยุดเลย
พร้อมกับให้เครดิตเป็นนักแสดงด้วยมีผลงานต่างมากมาย
ให้ทาสแมวได้เสียอาการกันไม่เชื่อไปดูคลิปต่างๆกันเลยจ้า เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่า
นี่มีความสามารถในการคุยกับแมวรู้เรื่องด้วย
ดิฉันว่าร้องกันโต้ตอบไปมามากกว่าอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่